พี่บอยเห็นบอกว่ามีการตั้งเพจทวงคืนของสำคัญพี่
ใช่นั่นคือน้องนายนั่นเองนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
ในช่องสามเนี่ยมันก็จะมีบรรดาพระเอกรุ่นพี่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเกรทวรินทรบอยปกรณ์อาเล็กธิระเดช
ซึ่งแต่ละคนมีความเกลียนซะละเกินค่ะ
ประจวบเหมาะกับน้องนายนพัฒน์ซึ่งคุณแม่หมูพิมปากา
ก็เลยมีเพจขำขึ้นมาบอกว่านายอย่าไปยุ่งกับแก๊งนี้เลย
มันน่ากลัวมาก แก๊งคนเถื่อนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้บอยปะเกลียนของเราเนี่ยแหละค่ะคือเมื่อวานฉันก็เจอบอยนะเธอ

เดี๋ยวพี่แจ๊คใช้คำว่าสภาพเลยเหรอ?
จริงเมื่อวานนางไปส่งคนกลับบ้านเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าพูดกันภาษาชาวบ้านงานนี้ค่อนข้างลำไยนิดนึงนะคะ

เปล่านัดสื่อไปเก้าโมงได้สัมภาษณ์เกือบบ่ายเลยคุณผู้ช ม อดทน ไง
ก็เลยไปถามคุณบอยเกี่ยวกับเรื่องขำเนี่ยค่ะ

อยู่ในขบวนรถเดียวกันในในงานฟุตบอลช่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องให้

คือความจริงแล้วไอ้ตั๊กไลฟ์เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเป็นแก๊ง
แบบว่าเฮ้ยต้องรับคนนู้นเข้าคนนู้นออกไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
เราก็เป็นพี่เป็นน้องที่สนิทกันในช่อง
ก็สนิทกันมากขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
คือคนที่ทำขึ้นมาครับเขาก็คงไม่ได้ทวงซีเรียสขนาดนั้น
ก็โทรขำแหละว่า เอาคนดีของฉันกลับคืนมาอะไรอย่างนี้สนุก
ช่วงนี้เฮียบอยก็งานเยอะนะคะดิฉันเมาให้ฟังดีกว่า
เมื่อวานนางมีสองงานงานที่สองที่ฉันไปเจอมานะคะ
เปิดตัวหนังเรื่องหนึ่งหนังต่างประเทศนะคะ
ตอนแรกเขาติดต่อนะคะพี่หมื่นพี่โป๊ไปนะคะ
แต่ว่าปรากฏว่าค่าตัวหนึ่งงานสามแสนห้าไม่ไหวค่ะ
พี่บอยปกรณ์ของเราก็เลยไปเสียบแทนช่วงนี้พี่หมื่นก็มาแรง

แซวเล่นแซวเล่นอันนี้ยังแบบอาจจะถูกกว่าพี่หมื่นนิดนึง
ใช่ตามกระแสนะคะก็ว่ากันไปค่ะแต่